ฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน
ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล
จะขอเป็นนกพิราบ โอ้โห
เต็มเลยเนี่ยโอ้โหไป
ไปไป ไปไปไปไปไปแหมเผลอไม่ได้เลย
บอกอีกครั้งนะเนี่ยทางตรงนี้สร้างไว้โชว์นะครับ
ทางอื่นมีไม่ยอมไปขี้ทางนี้สร้างไว้โชว์ยังไง

นะครับเดี๋ยวจะติดลงติดโรคอะไรกันนะครับ
เพราะว่าโลกสำคัญตอนนี้ที่

ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวที่เอาเชื้อโรคเอาภาหะต่างเนี่ย
มากระจายให้กับคนที่อยู่ใกล้กับนกพิราบ

การแพร่ระบาดของโรคก็เป็นไปได้ง่าย

อาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ฝนแบบนี้

ถูกต้องนะครับ แล้วก็เมื่อเช้านี้ก็ตกหนักเหมือนกันนะคะ

ก็เราจะเจอแบบนี้ต่อไปทั้งอาทิตย์เลย

นะครับพายุกองเรยลูกนี้เขาไปอยู่ตำแหน่งเดียวกับอ่า
จะมีลูกที่แล้วที่ทำให้เกิดฝนตกก่อนหน้านั้น
ในกรุงเทพของเราที่ฝนตกหลายวัน

จุดอื่นทั่วไทยสภาพอากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
หลังจากมีพายุลูกนี้มาเดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
สถานการณ์ฟ้าฝนในระยะนี้เนี่ยนะครับ
ต้องระวังโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่อยู่ตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
ปัจจัยสำคัญก็คือการแผ่มาอย่างแรงเลยทีเดียวนะครับ
ของบริเวณความกดอากาศสูงสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
ซึ่งขณะนี้เองมีการแผลลงมาจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีน
เรียบทางทิศตะวันออกของประเทศจีนลงมาเรื่อยนะครับ
แล้วก็มาอยู่บริเวณแถวทางตอนบนของลาวของเวียดนามนะครับ
ก่อนที่จะเข้ามาสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเราเข้ามาทางอีสานนะครับ

ในช่วงนั้นมีอากาศร้อนปกคลุมอยู่ในเมืองไทยของเราค่อนข้างเยอะนะครับ
ความร้อนเหล่านี้ก็มาจากความชื้นในทะเล
พออากาศเย็นมาเจอกับความร้อนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลักษณะของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ
ซึ่งก็เกิดไล่กันมานะครับตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
แล้วก็ไล่ต่อเนื่องมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางก็คือตอนนี้แหละครับ
ซึ่งลักษณะที่จะเจอกันก็คือลักษณะของฟ้าร้องฟ้าผ่าฟ้าแลบนะครับ
ลมกระโชกแรงซึ่งสิ่งเหล่านี้เองถือว่าเป็นสิ่งที่อาจจะสร้างความเสียหายได้นะครับ
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ที่เห็นฝั่งนู้นเนี่ยนะครับเป็นพายุจ่ามีนะครับ
ส่วนนี้นะครับเป็นฝนของประเทศไทยของเรา
จะมีการเหนียวนำของพายุอีกตัวหนึ่งนะครับ
เป็นพายุที่มีชื่อว่ากองเรยนะครับ

พายุลูกนี้มีทิศทางเคลื่อนที่ขึ้นไปในบริเวณทางตอนบนนะครับ
คาดการณ์ว่าจะไปเฉียวแถวบริเวณฮ่องกงในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ
การที่มีพายุเคลื่อนตัวในทะเลนานแบบนี้เนี่ยนะครับ
ก็ทำให้ลักษณะฝนที่ก่อตัวในเมืองไทยของเราก็มีโอกาสก่อตัวค่อนข้างนาน

เช้าอากาศเย็นสบายหลายจุดหลายพื้นที่

อากาศเย็นที่แผลลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับ
ทำให้ภาคอีสานท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับ
อากาศจึงร้อนเป็นพิเศษในช่วงกลางวันนะครับ
ส่วนช่วงเช้าอากาศก็จะเย็นสบายนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะสังเกตว่าสีจางลงนะครับ
นั่นก็หมายความว่าท้องฟ้าเนี่ยอึมครึมตลอดทั้งวันนะครับ
อาจจะมีฝนตกบ้างกระจายตัวอยู่

สังเกตว่าฝนส่วนใหญ่มีการกระจายตัวในแถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือไล่ลงมา

ฝนกระจายตัวฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
ไล่ยาวลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ

ก็จะเป็นช่วงที่มรสุมจะแรงขึ้นนะครับ
ความชื้นที่เข้ามาแรงเข้ามาเยอะเนี่ยนะครับ
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ปริมาณฝนที่จะตกลงมา
ในบริเวณพื้นที่ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ย

นี่ครับนี่คือลักษณะของฝนที่เราจะได้เจอกันในระยะนี้
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่อาจจะต้องเตรียม

ว่าจะเป็นเรื่องของปริมาณน้ำฝนที่จะเทลงมา
เรื่องของลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าที่จะเกิดตามมาด้วยนะครับ
นี่คือสิ่งที่กรมบุตุนิยมวิทยาออกมาประกาศเตือนนะครับ
แล้วก็ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวทะเลทั้งสองฝั่งเลย
ก่อนอันนี้เราเน้นฝั่งอันดามันที่ต้องระวัง

ความแปรปวนสภาพอากาศที่กำลังจะมาถึงเช่นเดียวกัน
สังเกตง่ายถ้าเกิดช่วงไหนลมหนาวแรงภาคใต้ฝนจะตกหนัก
ก็ติดตามประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่องด้วย
เดี๋ยวผมไปเตือนพวกนกแถวนี้ก่อน

เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมต้องหานกมาจับซะหน่อยนึงเป็นนกคู่กายปุ๊บ
นี่มายังมายังครับ